มาอีกหนึ่งเรื่องนะฮะ
กับปัญหาการลงโทษเรื่องทรงผมนักเรียนเนี่ย

จริงเหรอ ประท้วงทั้งโรงเรียนไว้ทรงผมเนี่ย
แบบขอลองทรงได้ไหมนอกจากทรงนักเรียนแล้ว
มีการมาท้วงเป็นเรื่องเป็นราวหยุดเรียน
จนต้องเรียกผู้ปกครองมาแล้วสั่งพักการเรียนกัน

เขาก็ถามว่าเฮ้ยการตัดผมมันเกี่ยวกันจริงเหรอ

คือผมถ้าผมยาวบังเพื่อน อันนั้นคือเหตุผล

ในกรุงเทพเราอาจจะรู้สึกว่า

แต่เราไม่รู้ว่าตามต่างจังหวัดยังจะมีเห่ามี
เขาบอกว่าดูแลเรื่องทำความสะอาดง่ายอะไรอย่างนี้เวลา

เราสามารถแยกแยะได้ว่าคุณเป็นนักเรียนนะ

ครูครูปกครองหรือครูที่เดินไปเดินมา

แต่นี่เคยเจอเหตุผลที่ฟังแล้วแบบอะ
พอเข้าใจได้ที่คุณครูอธิบายคือเขาบอกว่า
คือมันไม่ได้มีผลกับการเรียนหนังสือหรอก
แต่มันคือกฎระเบียบที่โรงเรียนตั้งเอาไว้
เพื่อฝึกให้เราอยู่ในกรอบอยู่ในกฎ

แต่ไม่เก็ตคือเวลาครูลงโทษ

ผมบนหัวนักเรียนเนี่ยตัดขนาดนี้เพื่อ

ผมบนหัวนักเรียนตัดขนาดนี้เพื่อ
เหตุการณ์นี้คือเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย

มีการเข้าแถวเคารพทงชาตินี่แหละ

แล้วก็แก้ทรงไม่ได้หรือเปล่าเออมันจำเป็นขนาดนั้นหรือเปล่า
คือคุณครูเขาบอกว่าจะตรวจผมนั่นแหละก็ยังยุคยังมีการตรวจผมอยู่
ไม่ว่าจะกี่ปียุคไหนสมัยไหนก็ยังมีการตรวจผลผมอยู่เนี่ยแหละนะ
เขาประกาศเลยจะตรวจผมโดยไม่บอกล่วงหน้าแล้วก็อ้างว่าเป็นโรงเรียนค่ายทหาร
ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเลยเป็นแค่โรงเรียนรัฐทั่วไปนี่แหละ
ขึ้นกับกระทรวงศึกษาเนี่ยแหละ ผู้สอนเป็นข้าราชการครู
ยังมีการว่ากล่าวดูถูกนักเรียนด่าซ้ำเติมอีก
บางคนเนี่ยเด็กไว้ผมเปียหนูหนูเป็นผู้หญิงขายตัวเหรอ
ฮะ แค่ถักผมเปีย เฮ้ย แค่นั้น เป็นผู้หญิงขาย
ตัวนางว่ะ แล้วผมแล้วผมเปียเป็นผู้หญิงขายตัวยังไงหนู ก็ไม่รู้ นี่พจมานพังไปเลยนะถ้า

คือมินว่าการสื่อสารการคำพูดคำจาที่มัน

อับอายแล้วทำให้เขาอยากเปลี่ยนแปลงคือบางทีเดี๋ยวนี้การอับอายไม่ได้ทำให้เขาอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วนะ ถูก

ซึ่งเขาก็บอกว่าเนี่ยโรงเรียนนะไม่ใช่ค่ายทหารหรือโรงเรียนทหาร
อ้างว่าโรงเรียนทหารโทษนะคือจ่ายตังค์พ่อแม่ก็บอกเขาจ่ายตังค์มาให้ลูกเขาเรียนหนังสือ
ไม่ได้จ่ายตังค์มาให้ลูกเขาฝึกทหาร
อย่าคิดตลกนี่คือหัวนักเรียนไม่ใช่หัวพ่อคุณที่จะมาอยู่อยู่ก็ตัดได้
โรงเรียนทหารหรือไม่ทหารเนี่ยเอกชนหรือไม่เอกชน
ก็อยู่ภายใต้กฎของกระทรวงศึกษาธิการเหมือนกัน
นะฮะนี่ดี นี่หนักกว่ารุ่นพี่เชานะรุ่นพี่เชาถ้ายาวปุ๊บเนี่ยเขาจะกล้อนที่ท้ายทอยแค่นั้นเอง
แล้วก็ให้ไปตัดรองทรงมาไปตัดแบบทรงนักเรียนมา
ส่วนใครที่ใส่เยลมาปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีฟอกกี้ผสมแชมพู ฉีด ฉีด
ฉีดก่อนเข้าก่อนเข้าเรียนแล้วก็นักเรียนที่ใส่เยลมาปุ๊บก็ไปล้างผมซะ
แล้วก็เข้าเรียนตามปกตินะครับผมนะฮะแต่วิธีนี้เพื่อมันโหดเกิน
ของของมิ้นท์โดนตัดเหมือนกันแต่ว่ายุคมิ้นเป็นซอยลากไซอะ
ญี่ปุ่นกำลังเทรนด์ญี่ปุ่นกำลังมาก็จะซอยผมรักใส
เขาก็จะตัดไอ้ที่เป็นรากไซข้างล่างอะค่ะ ออกมันก็จะ แบบอะ ทิ้งออก อ่า
บ๊อบแล้วจ้ะก็เหลือไม่เหลือความซอยใด นะฮะ ถูกนะครับผมเสียทรงยังเซ็ตใหม่ได้นะ
แต่ถ้าผมเสียใจเซ็ตยังไงก็ไม่เหมือนเดิม โอ้ เออหายไปนาน ใช่แต่เก็บแก๊บเก็บแก๊บ แล้วบางที
ไม่ให้ไม่ให้จังหวะเนอะ บางทีแบบ กันไกลก็ทิ้มเข้าไปในหัว

จริงเธอเคยโดนไหมเนี่ย จริงเหรอ เคย เคยครั้งเดียว แต่รุ่นใหม่
คุณครูพกแบตเตอเลี่ยนแล้วนะ ใช่เพราะว่าบางทีอะ สัตว์อย่างเงี้ย

เราผิดเหรออะไรอย่างเงี้ยต้องไปเย็บ
ก็กลายเป็นเรื่องปกติไปเลย อันนี้ไม่ เอออันนี้ไม่โอเคนะ

ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย